ปิดท้ายอัปเดตคดีนี้โอ้ใหญ่เหมือนกัน
ของคอนเสิร์ตของเป่าเป่าวลีต้องบอกว่าเสียความรู้สึกกันมาก
เพราะว่าแฟนเพลงที่สุพรรณบุรี
เขาตั้งหน้าตั้งตารอจะไปดูคอนเสิร์ตครั้งใหญ่เต็มวงของน้องเป่าปาวลี

ถึงงานปุ๊บหายไปหมดเวทงเวทีก็ไม่มีนะคะ
กำหนดการวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่โรงแรมดัง
ปรากฏว่าอย่างที่ไปถึงปุ๊บไม่มีอะไรเลยนะฮะ

บรรดาแฟนเพลงเป็นร้อยคนนะคะ
ก็ไปเข้าแจ้งความที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
จะขอดำเนินคดีกับผู้จัดงานนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ตัวแทนบริษัทแกรมมี่

ก็ได้นำเอกสารเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
คือก่อนหน้านี้เปล่าเองออกมาโพสต์เฟซบุ๊คไปแล้ว

เปล่าก็โดนเทเหมือนกันจากงานนี้นะคะ
คือทางเปล่าเองแล้วทางแกรมมี่เองเนี่ยไม่ผิด
อันนี้คือผู้จัดการนะคะที่ใส่แว่นก็ไปแจ้งความนะคะ

ทีมนี้โทรมาหาเธอเพื่อขอจ้างน้องเป่าไปแสดงจริง

พอมีลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งติดต่องานเข้ามาให้ไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดปฐุมธานีนะคะ
เปล่าก็โทรตามงานที่สุพรรณหลายครั้งแล้วว่าจะเอายังไง
ติดต่อไม่ได้ค่ะไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเป็นเรา

อยากใส่ชุดเปาวลีอะเธอ ฉันอยากใส่ชุดนี้ งานด้วย ชุดวันนี้พี่แจ๊คก็ไม่ต่างจากเปาวลีเท่าไหร่นะ
เธอใส่ชุดหางเครื่องแล้วกัน เอาได้ได้ดิฉันชอบแซ่บดี
ท้ายที่สุดนั่นแหละก็กลายเป็นว่าบางคนมองว่าอย่างนี้
เปล่าเนี่ยทิ้งงานสุพรรณไปรับงานที่ปฐุมนะ
ไม่ใช่จริงไม่ใช่นางคือโดนเทคือเขาแคนเซิลนาง

ดังนั้นก็คือเวลาเราเสพข่าวเนี่ยเราต้องรู้ต้นต่อก่อนนะคะ
แต่ถ้าอยากรู้แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง